เรื่องราวของการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ในหลวงราชการที่เก้าของเหล่าคนในวงการบันเทิงนะคะ
ยังคงมีเห็นให้เราเห็นกันบ่อยมาก

ก็ได้เข้าพิธีอุปสมบทหมู่

เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
นักร้องรุ่นเก่าชัดชัยสุขาวดีหรือว่าที่เรารู้จักกันดี
นามของหลังร็อกเคสต้านะคะ
น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เข้าพิธีอุปสมบทหมู่ที่วัดใหม่ศรีร่มเย็น

ถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพันศา

โดยมีพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโน
เจ้าอาวาสวัดใหม่ศรีร่มเย็น
เป็นประธานปลงผมให้แก่ผู้อุปสมบทหมู่
จำนวน สองร้อยแปดสิบเก้า คนด้วยกันค่ะ
โดยหลังจากปลงผมนะคะได้จัดพิธีแห่ขบวนเชิญเครื่องอัฐบริขาร

ด้วยช้างสามเชือกที่แต่งเครื่องทรงแบบโบราณค่ะ
ก่อนที่นาคทั้งหมดนะคะจะกระจายไปเข้าพิธีอุปสมบท
ตามวัดสำคัญเก้าวัดของจังหวัดเชียงราย
และมาจำวัดเพื่อปฏิบัติธรรมภาวนาบำเพ็ญกุศล

ที่วัดใหม่ศรีร่มเย็นไปจนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ค่ะ
ด้านนักร้องชื่อดังก็กล่าวว่า
รู้สึกภาคภูมิใจค่ะที่ได้แสดงออกถึงพลังแห่งความจงรักภักดี
ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ส่วนเมทัลนะคะลูกสาวของนักร้องชื่อดังก็ได้มีการโพสต์ภาพลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมบรรยายข้อความว่าได้ใส่บาตรหลวงพ่อหรั่งครั้งแรกในชีวิตรู้สึกปลาบปลื้มใจ

ในขณะที่หวานใจอย่างหนุ่มโดมปกรณ์ลำนะคะ

และร่วมอนุโมทนาบุญกับนักร้องรุ่นใหญ่
หลังร็อกเคสต้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราก็ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ